ก็หลายฝ่ายยังคงทำงานหนักโดยเฉพาะตำรวจทางหลวง
ผู้การทางหลวงกำชับกำชาเลยนะว่า
ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องช่วยดูแลประชาชนที่เดินทางตลอดเส้นทาง

เพราะฉะนั้นวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปของตำรวจทางหลวง
ที่ดูแล้วก็อดยิ้มไม่ได้จัดไปอย่าให้เสียค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รถใหญ่ชิดซ้ายนะครับรถเล็กชิดขวานะครับรถใหญ่ชิดซ้ายนะครับรถขวามาทางนี้นะครับรถเล็กมาทางนี้นะครับรถใหญ่
ชิดซ้ายนะครับ รถเล็กมาทางนี้นะครับ
รถใหญ่ชิดซ้ายนะครับ รถขวามาทางนี้นะ
ครับรถใหญ่ชิดซ้ายนะครับพี่น้อง

เปลี่ยนของทางหลวงบอกตรง
ตรง มาผมมาแล้วนะทางหลวงมาแล้วจ้าอย่าทำเป็นงง เสียงนี้พี่น้องจำได้ ไม่ใช่เสียงใคร
นี่ไงคุณทัศนัยบอกเลยว่าจะไม่ ยอมเห็น คลิปน่ารักน่ารักแบบนี้คนเดียวเป็นอันขาดโอ้โฮ ครับ
ฉะนั้นก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมด้วย
เพลงที่ร้องสักครู่ก็คือคล้ายกับเพลงของคุณยิ่งยง

เสียงของตำรวจทางหลวง

นี่ไงรถรถเล็กชิดซ้ายนะครับ

ถ้าจะให้ฉันพูดเนี่ยคือลิ้นของพันกัน
โพสต์คลิปเป็นคลิปเรียกรอยยิ้มนะท่ามกลางความเครียดของท้องถนน
คือถนนเนี่ยรถก็คับข้างอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตำรวจทางหลวงท่านนี้เนี่ยนอกจากจะทำหน้าที่ได้เกินร้อยแล้ว
ก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็แน่นอนว่านอกจากจะโบกรถแล้วก็โชว์ลูกคอแล้วก็เต้นเพลงเข้าจังหวะด้วยนะ
พร้อมกับโบกรถสายไปสายมาค่ะสำหรับตำรวจนายนี้ที่เป็นคนโบกรถเนี่ยนะคะ
เราไปตรวจสอบแล้วก็ไปถามชื่อมาแล้วร้อยตำรวจตรีสมควรลิ้มสว่างภูลวัสดุ
เป็นรองสารวัตรทางหลวงปราจีนบุรี ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้คะท่าน
ท่านบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่อให้ประชาชนไม่ง่วงแก้ง่วงไง
ผมว่าท่านเองก็แก้ง่วงตัวเองเหมือนกัน เออบางทีมัน ค่ะ
คือตำรวจทางหลวงเป็นอาชีพที่ไม่ได้หยุดเทศกาลไง
ไม่ได้หยุดแล้วก็ต้องทำงานหนักเนี่ยนะคะเอาล่ะก็เป็นคลิปที่นำมาฝากคุณผู้ชม
แล้วก็เรียกรอยยิ้มระหว่างที่เดินทางกลับโดยเฉพาะใครที่เดินทางผ่านไปเส้นทางปราจีนบุรี

เป็นกำลังใจให้กับตำรวจทุกนายนะฮะทั้งตำรวจในท้องที่ตำรวจทางหลวงทุกคน
ที่ทำหน้าที่ในช่วงของสงกรานครับ